ต้องดูแลสุขภาพช้างให้ดี
ต้องจัดเตรียมเสื้อหม้อห้อมและหน้ากากอนามัย
สำหรับช้างคู่บ้านคู่เมืองของดิฉันคู่ปางช้างของดิฉัน

สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศ
กันให้ทราบแล้ววันนี้วันช้างไทยนะคะ
เราก็ได้เห็นช้างสัตว์คู่บ้านคู่เมืองอยู่คู่กับคนไทยมายาวนาน
เราก็ต้องดูแลเขาเอาใจใส่เขาด้วยนะคะ
ช่วงนี้สภาพอากาศไม่ดี
ไม่ใช่แค่คนที่ได้รับผลกระทบสัตว์น้อยใหญ่ก็จะได้รับผลกระทบด้วยเช่นเดียวกัน
โดยเฉพาะในพื้นที่ที่จังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้ถ้าตรวจสอบจากเว็บไซต์แอร์วิชัลนะคะ
จะเห็นว่าคุณภาพอากาศของเชียงใหม่ขึ้นอันดับสองของโลก

คุณผู้ชมจะเห็นว่าหลายหลายพื้นที่อย่างเช่นที่อำเภอหางดงเนี่ย
ปัญหาก็เป็นเรื่องทั้งของฝุ่นที่เกิดจากการเผาไหม้
รวมถึงสภาพอากาศหนักที่ยังคงกดพื้นที่ของภาคเหนือ
โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่แถบนั้นอยู่นะคะ
ทำให้ฝุ่นไม่กระจายฟุ้งไป
แต่ว่าถ้าเป็นตอนบ่ายไปแล้วแดดมาลมมาเนี่ยสภาพอากาศก็จะดีขึ้น
ส่วนภาพรวมของสภาพอากาศในวันนี้นะคะ
ต้องบอกว่าท้องฟ้าโปร่งโล่งดีนะคะ
ไม่ค่อยมีฝนนะคะในวันนี้
แต่ว่าถัดจากนี้ไปนับตั้งแต่วันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยจะเริ่มมีฝนแล้ว
เป็นเพราะอะไรตรวจสอบเพิ่มเติมจากแผนที่อากาศนะคะ
ตอนนี้จะเห็นว่าหย่อมความกดอากาศต่ำสัญลักษณ์รูปตัวแอลเนี่ย
เคลื่อนย้ายไปทางด้านบนของประเทศไทยนะคะ

ทำให้ยังคงมีอิทธิพลนะคะ
ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีอากาศร้อนอยู่
แต่ขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมมันมีเรื่องของลม
พัดขึ้นมาส่งผลกระทบทำให้ทางด้านภาคตะวันออกเนี่ย
อาจจะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่รวมทั้งภาคใต้ก็มีฝนเบา
ประมาณสักร้อยละสิบของพื้นที่คลื่นลมไม่แรงมากนะคะ
คลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรส่วนฝั่งอันดามัน
คลื่นไม่ถึงหนึ่งเมตรนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่อากาศสบาย
แต่ว่าท่านใดที่ต้องทำงานกลางแดดต้องระมัดระวังหน่อยค่ะ
เรื่องของลมแดดหรือว่าฮิสโตรกนะคะอาจจะเกิดขึ้นได้
เพราะฉะนั้นเรื่องการดูแลรักษาสุขภาพ
อุปกรณ์ป้องกันทั้งฝนป้องกันทั้งฝุ่นป้องกันทั้งแดด

ส่วนชาวกรุงอย่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงอากาศร้อน
แล้วก็ร้อนจัดอุณหภูมิวันนี้แตะไปที่ประมาณสักสี่สิบสององศาเซลเซียส

คะ อ้ายมันคนใจง่ายที่เจ้าบ่รู้โต

แล้วก็ไปดูแลช้างสุดที่รักของดิฉันก่อนนะคะ

ค่ะ อย่างนี้ไปเจ็บแท้นอใจอาย

แต่ใจ มันพังไปเบิดแล้ว